เขามีมติในการปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มดีเซล

เช้าวันนี้เป็นผลให้ผู้ค้าน้ำมัน

มีมติปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มดีเซล
และแก๊สโซฮอลลง หกสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์ต่อลิตร

ณโรงกลั่นที่จากเดิม
หลักเกณฑ์อ้างอิงจากราคาของเกรดน้ำมัน
ยูโร๓เปลี่ยนมาใช้เกรดยูโร๔

แล้วก็แก๊สโอฮอลเก้าสิบเอ็ด ลดลง หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อลิตร

ลดลงอีก๔๓สตางค์ต่อลิตร

ปรับลดราคาหน้าโรงกันลงดีเซล

แก๊สโอฮอลเก้าสิบเอ็ด ลดลง หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อลิตร
แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ลดลง สี่สิบสาม สตางค์ต่อลิตรนะครับ

ยังมีมติปรับลดอัตราเงิน
ส่งเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริม
อนุรักษ์พลังงานสำหรับน้ำมันเบนซิน

ก็มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับ

นี่เป็นการส่วนของการปรับลด

ก็ขึ้นอยู่กับที่ทางปั๊มเนี่ย

ผู้ประกอบการน้ำมันจะไปปรับลดราคาที่ปั๊มหรือเปล่า

มีผู้ประกอบการของบริษัท
ค้าน้ำมันอย่างปตทและบางจากเนี่ย

ประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดลง

โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อย่างที่คุณอาริยาไปเติมน้ำมันมาแล้ว

จากราคาน้ำมันอยู่ในช่วงขาขึ้น

จึงลดลงได้แค่ สามสิบ สตางค์นะครับ

ก็ยืนยันนะครับว่าการปรับโครงสร้างราคาน้ำมัน
หน้าโรงกันในครั้งนี้

ก่อนจะมีมติไม่ใช่การหาเสียง
หรือเป็นนโยบายประชานิยม